หอแต๋วแตกแหกมงลง
คือพี่มดเนี่ยก็คือบอกว่าจะไม่ทำหนังเก็บหอแต๋วแตกแล้ว
คนก็เข้ามาด่าพี่พศว่าอ้าวพี่พศกลืนน้ำลายหรือเปล่า
พี่พุทธจะตอบเรื่องนี้ยังไงเอาไปฟังสัมภาษณ์เลยดีกว่า
กลืนไม่กลืนหอแต๋วแตกแหกลงมง

อีพวกที่พูดก็กลืนน้ำลายตัวเองนี่ฉันก็กลืนอยู่เนี่ย
มันไม่ได้เกินมันเราเป็นคนเขียนบทเราก็สามารถที่จะให้ตัวละครกลับมายังไงก็ได้
มิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สกำลังตีกันช็อตเด็ดหัวเราะตลอดเวลา

แต่มันมีดราม่าพี่ลงที่เล่นมาทุกภาคเหมือนทะเลาะกันจะไม่เล่นภาคนี้แล้ว
เออไปฟังลุงลงดีกว่าจตุรงค์มกจกทำไมไม่เล่นหอแต๋วแตกขี้เกียจแต่งตุ๊ดแล้วหรือเปล่าเอาไปฟังเลยค่ะ
หนังพี่พศเนี่ยจะเล่นก็จะก็จะเล่นเป็นบางเรื่องที่ที่คือไม่ใช่ว่าอยู่แล้วพจน์ทำพจน์ทำแล้วเราต้องไปเล่นทุกเรื่องมันไม่ได้ไง
แกจะไปร้านลุงลง มากกว่านะคะว่าแล้วงานเดียวกันรุ่น ใหญ่ใจต้องนิ่งพี่ทองขาว ห้าสิบห้าพาเมียมาด้วยมาบวงสรวงละครนี้น้อง มิวนะคะอายุยี่สิบสามปีห่างกันสามสิบสอง ค่ะ อืม จ้า อืม
ไปฟังกันเลยคู่รักต่างวัยสามสิบสองเท่านั้นจ้าพี่ทองขำ
อิจฉาจังเลยเนาะอืม
น่าจะไม่ปลายปีก็ต้นปีแหละ
หัวปีท้ายปี ตอนนี้ก็คือสิ้นลาย
ผมไม่มีลายอยู่แล้วผมผิวเนียน

เพราะว่ามันตลกกันตลอด

เซ็กซี่ขนาดนี้พี่ทองขาวห่วงไหมคะ ก็

แต่มันก็มีแล้วแต่บางอารมณ์เรา